ไปดูบริษัทฟุตซอลไทยลีกจำกัดกันบ้างนะคะ
ผู้รับผิดชอบการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพัน
ประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โดยจะเลื่อนไปเตะกันวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคมนะคะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็สอดคล้องกับพรกรฉุกเฉินที่รัฐบาลได้ประกาศออกมาด้วยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเกมฟุตซอลไทยลีก
ได้ออกมาวางโปรแกรมเตะไว้วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายนค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะบรรดาทีมต่างในศึกฟุตซอลไทยลีกค่ะ

ได้ร่วมกันรณรงค์โพสต์ลงบนสื่อโซเชียลของสโมสรค่ะ

เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็หยุดจำนวนผู้ติดเชื้อด้วย